เดินทางไปในช่วงของตลอดกิน
กับร้านนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
บอกเลยนะบอกว่าชื่อจิ๊บแต่รสชาติไม่จิ๊บ
เพราะรสชาติเขาอร่อยและที่สำคัญจ่ายแบบจิ๊บ
อะไรจะเด็ดขนาดนี้ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
เห็นหน้าผมแบบนี้คุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้ว
วันนี้ผมต้องพาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยอย่างแน่นอน
ทำไมไม่เชื่อเหรอ เอางี้ไหมล่ะ
โทรเลยต่อสายเลยต่อสายกับเจ้าของร้านมา confirm
ให้กับคุณผู้ชมได้ฟังก่อนที่จะไปชิมกันเลย
หน้าจอก็จะแสดงแอปที่คุณต้องการใช้งานขึ้นมาแบบนี้
หน้าจอใหญ่เก้านิ้วเห็นชัดเจนเลยครับ
ผมชนะจากรายการตลอดข่าวในช่วงตลอดกิน

เสียงเหมือนในทีวีเลยครับผม
คุณผู้ชมเขายังไม่เชื่อว่าร้านพี่เด็ดจริงเก๋าจริง

ยืนยันคอนเฟิร์มกันแบบนี้ว่าร้านนี้อร่อยเด็ดอย่างแน่นอน
เชื่อมต่อชีวิตยุคใหม่ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์
การใช้ชีวิตได้อย่างไม่มีสะดุด
ด้วยหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ เก้า นิ้ว
ตอบสนองการใช้งานรวดเร็วแบบนี้เลย

เดินทางมาร้านนะครับร้านจิ๊บซีฟู้ดอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ถ้ามาจากกรุงเทพแนะนำให้ขับมาทางสะพานชลมากวิถี
เพราะจะได้เห็นวิวสวยเหมือนเราขับรถอยู่กลางทะเลเลยครับ
เราเดินทางมาถึงกันแล้วนะครับกับร้านจิ๊บซีฟู้ด
เขาบอกว่าเป็นร้านเก่าเก่าแก่ที่นี่
เกือบสามสิบปีแล้วคุณผู้ชม
เอาล่ะวันนี้เรามีนัดพูดคุยกันเดี๋ยวขอ อนุญาตนะครับได้ครับ
รวมไปถึงได้ชิมอาหารของที่นี่ด้วยครับ
ไหนก็ได้พูดคุยกันแล้วนะครับ
ผมอยากรู้ถึงความเป็นมาเป็นไปของร้านเรา
เห็นบอกว่าขายมานานเกือบสามสิบปี

เห็นบอกว่าคุณจิ๊บก็ไม่ได้ทำร้านอาหารอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนเคยออกทะเลกันมาครับ
เลี้ยงหอย เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอะไรอยู่กลางทะเลฮะ
หน้าหลังก็คือบางทีมันก็ขาดทุนในช่วงนั้นไปเป็นล้านครับ
ขาดทุนเป็นล้านคนเคยล้มมาก่อน
ครับใช่ครับ โอ้โหแล้วก็เลยพลิกชีวิต
จากการเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเนี่ยแบบนี้

มาเปิดร้านอาหารครับลองแรกๆก็ลองดู
กระแสตอบรับดีเขาก็ทำกันมาเรื่อยครับพี่
คือเรามีความรู้เรื่องของการดูอาหารทะเลอยู่แล้ว

อะไรที่มันแบบเป็นทีเด็ดของที่นี่จริง

ในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ไงพี่

แล้วที่สำคัญราคาเป็นมิตร

มาเป็นชุดแบบนี้บอกตรงเลือกทานไม่ถูกจริง
จานนี้ก่อนเลยนี่คือชุดคุณหนู
ระดับคุณหนูนะถึงจะได้ทานแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวปูดอง
แล้วเนี่ยกั้งดองโอ้โหเนี่ยคีบขึ้นมาแบบนี้โอ้
แบบนี้ กินแล้ว

แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวผมตักให้ดูนะ
เนี่ยเม็ดไข่แบบเต็มแน่นอย่างนี้
และเมนูนี้
หมึกกระตอยน้ำดำจับคู่กันกับผัดกระเพราปูเยอะจริงๆ
เมนูนี้เนี่ยแจกไข่ดาวให้ฟรี

หมึกกระตอยที่มีไข่อยู่ในตัว

กระเพราต้องกินกับไข่ดาว
อย่างแรกเลยชุดคุณหนูกั้งดองกระปูดอง
อร่อยเข้ากันดีหอมแล้วก็มีความเค็มที่นวล
อย่างสดบอกให้
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของเขาให้ผลลัพธ์
แล้วก็รสชาติที่ดีสุดเลยล่ะครับ
แล้วแถมยังมีแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวที่ดีจริง
มันสดคือกัดไปมันเด้งหนุบเลย
แกงส้มเขารสชาติกลมเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี

เมนูต่อไปข้าวผัดกระเพราปูหมึกกระตอยน้ำดำ
ผัดกะเพราที่เป็นเนื้อปูเนี่ยดีอยู่แล้ว
เพราะเนื้อปูเขาอย่างยาวอย่างใหญ่
แล้วใส่มาเยอะมาพร้อมกับหมึกกระตอยน้ำดำ
มันหวานตัวน้ำหมึกครับตัวแน่น
มีไข่อยู่ในนั้นทุกตัวฟินจานนี้ดีสุดเลยครับ
การเดินทางมาที่ร้านจิ๊บซีฟู้ด
อยู่ที่ถนนพระยาสัจจาซอยสะพานใหม่จังหวัดชนบุรี
สังเกตหน้าซอยมีธนาคารไทยพาณิชย์
อร่อยเด็ดถูกใจแบบนี้ตลอดกิน
ขอมอบผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ให้พี่จิ๊บเอาไว้เป็นที่ระลึกเลยนะครับ

สัปดาห์หน้านะครับผมและรถคู่ใจของผม
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหน

ต้องบอกเลยว่าจิ๊บซีฟู้ด อร่อยจริง เด็ดมากอร่อยจริงเด็ด มาก โอ้
อร่อยจริงเด็ดมากผมไปชิมมาแล้ว
และที่สำคัญสดมากด้วย
ปูดอง กั้งดอง

จะได้รู้ว่ามันอร่อยจริงแล้วมันสดมาก